เราเริ่มต้นวันนี้กันด้วยข่าวที่เมื่อวานนี้ท่านได้ทราบข้อมูลเบื้องต้นไปแล้ว
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็ลงพื้นที่นะครับไปที่บุรีรำ
หลังจากที่ทราบเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กที่นั่น
ในพื้นที่หมู่บ้านหนึ่งของตำบลแห่งหนึ่งนะครับ
เด็กผู้ชายสามคนนะฮะร่วมกันล่วงละเมิดทางเพศเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง
แถมจะจับกดน้ำเพื่อฆ่าปิดปากเนี่ย
คุณเตชะทัพทองที่เขาดูแลช่วยเหลือสังคมอยู่เนี่ย

เด็กผู้ชายป๑ป๓ป๕สามคนเด็กผู้หญิงผู้เสียหายในป๑เองค่ะ
เมื่อวานคุณยายของเด็กผู้หญิงผู้เสียหายก็ได้เล่าเรื่องราวไปแล้วนะ
แต่ว่าเพื่อเอาให้ชัดเอาให้ครอบคลุมทุกมิติเลยนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้เราลงพื้นที่ไปที่จังหวัดบุรีรำ
ไปพื้นที่ที่เกิดเหตุคุณกิติศักดิ์ ไปที่นั่นนะ
เรื่องราวของเด็กผู้หญิงชั้นปหนึ่งคนนี้ ฟังแล้วมันก็น่ารันทดเนี่ยนะคุณเขมสอน
คือมันเกิดขึ้นจริงอะเหตุการณ์นี้แต่ว่าจะเป็นถึงขนาดข่าวที่ออกมาในในเบื้องต้นว่าถูกล่วงละเมิดทางเพศด้วย
จะจับกดน้ำฆ่าปิดปากด้วยเนี่ยจะจริงมากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวฟังเจ้าหน้าที่
แต่ว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้น
เรื่องราวที่ว่ารันทศที่ว่าน้องเจอแล้วเนี่ยไปดูสภาพบ้านที่อยู่กับยายเนี่ยรันทศยิ่งกว่า
นี่ครับท่านผู้ชมครับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเราไปที่บ้านหลังนี้
ซึ่งอยู่ในตำบลห้องสองอำเภอกระสังจังหวัดบุรีลำ
เพื่อจะไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของเด็กหญิงชั้นป๑
ที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ
ไปถึงก็ไปเจอสภาพบ้านที่อยู่อาศัยกันเนี่ยเป็นบ้านไม้ชั้นเดียว
ลักษณะก็คือเอาไม้แผ่นที่เป็นแผ่นไม้มาต่อกันเป็นผนังผนัง
หลังคาก็มุงสังกษี พื้นบ้านไม่มีนะคุณเขียนมาสอน
พื้นบ้านก็คือดินอะดินที่เราเดินนั่นแหละคือพื้นบ้านนะครับ
ไม่มียกพื้นเทปูนเอาไม้มาตีเป็นพื้นอะไรทั้งสิ้นนะครับ
ส่วนในบ้านยายอยู่กับหลานสี่คน ตอนที่คุณกิติศักดิ์ไปถึงเนี่ย
คือกำลังกินข้าวกันอยู่ก็ถามว่าอ้าววันนี้กินอะไรกัน
ทีมข่าวเราก็ลองดูชีวิตความเป็นอยู่
ถังข้าวสารนี่แทบไม่มีข้าวสารติดหม้อติดก้นถังนี่ไม่มีเลย
ในบ้านก็ยังมีข้าวของเสื้อผ้ารองเท้านักเรียน
ของเล่นเด็กกระจัดกระจายทั่วบ้านนะครับ

ยายบอกก็นอนบนเตียงไม้ที่มีอยู่เตียงหนึ่ง
ที่เหลือก็เอาเสือปูที่พื้นดินนั่นแหละ
แล้วก็เอามุ้งกางกันยุงกันแมลงก็นอนกัน

ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
เราก็ชวนคุณยายมาพูดมาคุยมาถามกันหน่อย
ยายบอกว่าวันอาทิตย์ที่ยี่สิบพฤษภาคมที่ผ่านมา
ตอนนั้นขี่จักรยานยนต์มากับหลานชาย
หลานชายก็เหลือไปเห็นเด็กผู้ชายสามคน
กำลังทับร่างของหลานสาวของยายอยู่
ก็เลยเลี้ยวรถขี่เข้าไปดู
เห็นเด็กชาย๒คนคือเด็กชายที่อยู่ชั้นป๓กับชั้นป๕
จับแขนหลานสาวคนละข้างหลานสาวนอนหงายอยู่ริมสะน้ำ
อีกคนนึงยืนดู ก็เลยรีบวิ่งลงไปช่วย
เพราะว่ากลัวหลานสาวที่อยู่ชั้นป๑จะเป็นอันตรายนะครับ

แต่ตอนนั้นยังไม่ได้เอกใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับหลาน

แต่พอมาที่บ้านเนี่ยผ่านไปสองคืน
คืนที่ผ่านไปเนี่ยหลานสาวนอนหลับแล้วละเมอขวัญภาวะ
เรียกชื่อเด็กชายคนหนึ่งที่เป็นหนึ่งในสามเนี่ยถึงสองคืน

หลานก็เล่าให้ฟังว่าไอ้ที่เห็นวันนั้นน่ะสามคนนี้

ยายก็ไปถาม
ไปถามเด็กทั้งสามคนเพราะว่าอยู่ระแวกเดียวกันไง
คนในหมู่บ้านเดียวกันถามว่าทำจริงหรือเปล่า
เด็กชายชั้นป๓ยอมรับว่าทำจริง
แล้วก็ให้เงินเด็กชายชั้นป๕

เพื่อจ้างให้กดหลานสาวให้จมน้ำเพื่อฆ่าปิดปาก
มันนอนอยู่ในน้ำทีนี้ก็ก็เลย
ก็เลยเห็นมันอะนอนอยู่ในน้ำ
แล้วก็มีผู้ชายสองคนเด็กเหมือนกันใช่ไหม

แม่ไอ้น้องนอนอยู่ในน้ำแบบนี้
เรื่องของเรื่องก็เลยหันรถกลับไป

พอกลับขึ้นมาแล้วมาถึงบ้านก็เลยมาตีหลาน
ตีทำไมจ๊ะ อ้าว

ก็เลยกลับมาบ้านเราเราตีหลานทำไม?

ก็ไม่รู้ว่ามันไปมีเรื่องกันแบบเนี้ย

อย่าทำหนูพี่อย่าทำหนู

มันก็ตะโกนขึ้นอย่างนี้

ฉันก็เลยบอกว่าปล่อยเลยตามเลยไปก่อนเออ

สอบถามมันก็บอกว่าแค่พี่
จับอย่างนั้นอย่างนี้ลงน้ำ

บังคับให้ไอ้นี้เอาอย่างนั้นอย่างนี้

มันก็บอกว่ามาถามมันมันก็บอกว่า

ปหนึ่งปสามปห้านะ
ก็ พอมีเรื่องมีราว

ญาติเด็กชายทั้งสามคนมาพูดคุยกัน
ของเด็กชายทั้งสามคนก็ตกลงกันว่า
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวให้ค่าทำขวัญกับเด็กผู้หญิงที่เสียหายเนี่ย
เป็นเงินหนึ่งหมื่นบาท แต่ก็ให้มาก่อน สองพัน บาทให้ยาย
เพื่อจะให้พาหลานไปหาหมอ ยายก็พาหลานไปหาหมอแพทย์ตรวจร่างกายแล้วนะครับ
พบว่าอวัยวะเพศบวม แต่ ยายบอกว่าแม่มารู้เรื่องไง
แม่ของเด็กอะมารู้เรื่องแม่ไม่ยอม ใช่ค่ะแม่บอกว่าจะดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
แม่บอกไม่เอาเงินหมื่นหนึ่งไม่เอานะครับก็เลยมาแจ้งความนะครับ
แต่ทีนี้ ยายยังบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยสงสารหลานมากนะ
เพราะตั้งแต่เกิดเหตุหลานมีอาการเปลี่ยนไปนะครับ
นำซ้ำยายยังถูกกล่าวหาจากชาวบ้านว่าแต่งเรื่องขึ้นมาเพื่อต้องการเรียกเงินเรียกทอง
ตอนนี้รู้สึกเหนื่อยใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากเอาเป็นว่าขอให้ทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายก็แล้วกัน
นั่นน่ะ ตอนที่เอาไอ้น้องฟ้าไปโรงพยาบาลวันแรกที่ไปหาตำรวจน่ะ
อ่าเขาก็ตกลงกับฉันนี่แหละเขาก็บอกว่าเออแล้วไอ้ไอ้เลยจะเอายังไง
ฉันก็เลยบอกว่าเออก็แล้วแต่เถอะจะเอายังไงก็เอาอย่างนี้เขาก็เลยบอกมาบอกว่า
หมื่นนึงอะ จะพอไหมเออก็แล้วแต่จะให้ฉันก็ว่าอย่างนี้ใช่ไหม
ทีนี้เขาก็เลยพอตกลงกันเสร็จแล้วพอออกไปข้างนอกเขาก็คุยกันอะ
พวกทางเสียหายน่ะเขาก็คุยกันแล้วเขาก็ให้เงินเขาก็เอาเงินมาให้สองพัน
บอกว่าให้ไปดูหลาน อืม ก็มีแค่นั้น เขายอมรับอยู่ว่าลูกเขาก็ผิด
นั่นแหละและไอ้เด็กมันก็รับว่ามันก็ผิดมันก็ได้ทำจริงมันก็ผิดจริง
ม ก็ไม่รู้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเด็กขนาดนี้มัน ถามไหมว่าทำกันทำไม
คิดมาแบบนี้เป็นได้ไงก็ไม่รู้ไอ้แบบนี้เขาก็ว่าฉันให้ความเท็จไปแล้ว
เนี่ยเรื่องนี้แต่ฉันไม่ได้เท็จแต่เด็กมันพูดจริงจริง
พอมันไปพูดที่นู่นมันไม่ได้พูดแบบนี้แต่เรื่องยกโทษก็ยกอยู่
แต่ก่อนจะยกก็ต้องพูดกันก่อนว่าอย่าให้มันมีอีก
อย่าให้มันเกิดขึ้นอีก ถ้าเกิดขึ้นที่นี้ อย่าหาว่าไม่ดี
บอกตรงว่าใช่จนไม่มีจะกินฉันทำกินหากิน
ฉันชนก็จริงแต่หลานฉันฉันเลี้ยงของฉันมา
ฉันก็ห่วงหลานฉันเหมือนกันมันเจ็บมันปวดมันทรมานนะ
นอนแต่ละวันเนี่ยนอนไม่เคยหลับเลยเพราะสงสารหลานอยู่โรงพยาบาล
วันนั้นที่ไปโรงพยาบาลฉันก็นอนไม่หลับทั้งคืน
เหมือนเขาไม่มาเขาจะมาหรือไม่มาก็เรื่องของเขา
เพราะยังไงเราก็แค่เหมือนคนนอกคนหนึ่ง
เขาไม่ถือซ้ำแล้วมันก็แล้วกันไป
นี่ค่ะคือคุณยายก็บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นจริงนะ
เพราะว่าเด็กผู้ชายเองก็ยอมรับว่าทำ
แล้วยายบอกว่าต้องมาเป็นจำเลยของสังคม
ใช่ยายยืนยันว่าไม่ได้กุเรื่องขึ้นมาเพื่อจะขอเงินช่วยเหลืออะไรเลย

ไอ้ที่ว่ายอมรับค่าทำขวัญหมื่นหนึ่งตอนแรก

ใช่ค่ะทีนี้เนี่ยมันมีกระแสข่าวว่า
เด็กผู้ชายชั้นป๓ที่ไปจ้างเด็กผู้ชายอีกคนนึงให้ก่อเหตุเนี่ย
ทางครอบครัวของเด็กคนนี้เหมือนเป็นผู้กว้างขวาง

คุณยายตอบเรื่องนี้ว่ายังไงลองฟังดูนะคะ
ถ้าตามันแกก็มีอยู่แต่ไอ้นี่ก็ไม่ต้องไม่สมควรว่าจะไปเอาชื่อแกลงดอก
เพราะว่าแกไม่รู้เรื่องกับเด็ก

แต่นี่อยู่ฝั่งนี้แกก็ไม่รู้เรื่องว่าร้านแกจะไปเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แกก็ไม่เคยสอน
แกหากินไปวันวันหนึ่งไปกับลูกกับหลานมีอะไรแกก็ปรึกษาหาลือกับลูกกับหลาน
แต่ไม่น่าเอาแกไปลงหรอกนะเรื่องนี้น่ะ

ก็ไม่รู้เหมือนกันเอาแกไปลงงั้นว่าแกน่ะมีอิทธพลอย่างนั้นอย่างนี้

จะเอาแกไปลงทำไมมันเหมือนพ่อฉันคนนึงนะนั่นน่ะ
คุณยายก็เลยบอกว่าคุณตาของเด็กผู้ชายชั้นป๓ที่เป็นหนึ่งในคนก่อเหตุนะคะ
ก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในพื้นที่จริงแหละแต่อยู่ไกลกันเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วย
แต่คนก็แบบไปสืบสอบว่าครอบครัวของเด็กเป็นใครอะไรยังไงแล้วก็วิจารณ์หนักไง
เห็นว่าตาเป็นมีเป็นผู้หยงผู้ใหญ่มีอิทธิพลกลัวว่าจะมาช่วยหลานอย่างนี้เหรอ
คุณยายก็บอกไม่เกี่ยวเขาไม่ได้มาช่วยอะไรนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมคะทางพ่อและแม่ของเด็กหญิงปหนึ่งที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยค่ะ
คือพ่อบอกเลยว่าตอนแรกที่รู้ข่าวนะไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นกับลูกสาวของตัวเอง
แล้วพอยิ่งรู้ว่าเป็นเด็กผู้ชายสามคนเป็นคนบ้านใกล้เรือนเคียงกัน
ยิ่งตกใจมากเป็นเด็กด้วยกันเนี่ยค่ะ
ก็เลยอยากจะให้ลูกสาวไปอยู่กับแม่

เหมือนพอลูกสาวไปโรงเรียนก็โดนล้อด้วยนะ
คือโดนเพื่อนที่โรงเรียนล้อด้วยค่ะ
แต่คุณยายเองก็รักหลานนะ

เดี๋ยวลองฟังเสียงครอบครัวของเด็กหญิงชั้นปหนึ่งผู้เสียหายนะคะ
ก็คิดไม่ออกอะค่ะแต่ว่าพอรู้ข่าวก็ตกใจมาก คุยกับแม่เขาอะค่ะกับแม่เขาว่าจะเอาไปแต่แม่เขาก็ให้เอาไปค่ะ ตกใจนะพี่ได้ยินข่าวได้รู้เรื่องก็ พูดอะไรไม่ออกอะพี่

อยากพาลูกไปอยู่ด้วยไปเรียนที่
ก็ให้อยู่กับแม่เพราะผมก็ทำงานกับจิตใจ

เป็น โซเชียลหรือเปล่าครับไม่รู้เหมือนกัน แล้วอะไรอีกนอกจากโซเชียลแล้ว ผมรอบข้างหรือเปล่าครับ เด็กจำจาก

เด็กชายสามคนนี้ก่อเหตุจากอะไร

ทางเจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลเด็กในพื้นที่เนี่ย

ว่าคุยกับเด็กผู้ชายที่ร่วมกันก่อเหตุแล้ว
เขาบอกว่าที่เขาจะก่อเหตุเนี่ยเพราะอะไร

คุณเตชะทัพทองที่ปรึกษาสภา

เป็นผู้ที่เปิดเผยเรื่องนี้แล้วก็ให้ความช่วยเหลือ
ครอบครัวนี้นะคะเขาก็พาทั้งครอบครัว

เพื่อที่จะไปที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดบุรีรำ

ที่เป็นผู้เสียหายถูกล่วงละเมิด
แต่พอขับรถตู้ออกไปได้สักประมาณกิโลหนึ่ง
คุณผู้ชมรถก็หยุดที่บ้านหลังหนึ่ง

เอาเงินสองพันไปคืนให้กับคนที่อยู่ใน บ้าน อ๋อ

ที่เขาบอกจะร่วมกันจ่ายเงินค่าเสียหายให้หมื่นนึง

คุณยายบอกว่าไม่อยากได้รู้สึกไม่สบายใจ

พอไปถึงที่บ้านพักเด็กและครอบครัว

ทีนี้ทางเจ้าหน้าที่เขาออกมาเปิดเผยแบบนี้ค่ะ
นางสาวกุญจิราโฉมสวัย
เขาเป็นหัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดบุรีรำ

ที่เด็กหญิงชั้นป๑ที่เขาเป็นผู้เสีย

เขาคุยกับเด็กทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์แล้ว

โดยเฉพาะประเด็นเรื่องของการล่วงละเมิดทางเพ

ทั้งหมดเขายืนยันว่าเขาหยอก

ไม่ได้บังคับล่วงละเมิดทางเพศเด็กผู้หญิงชั้นป หนึ่ง

แต่คุณกุญจิราบอกว่าคุยกับเด็กแล้ว
เขาบอกว่าไม่ใช่แบบนั้น

ยืนดูอยู่ในเหตุการณ์ด้วย

บอกว่าเดี๋ยวจะจ่ายเงินให้สามสิบห้าบาท

ทุกคนเนี่ยที่ยืนอยู่ตรงนี้เดี๋ยวให้คนละสามสิบห้าบาท
แล้วเด็กที่จะลงมือทำเนี่ย

เคยดูคลิปวีดีโอลามก
โทรศัพท์มือถือของแม่ค่ะ

แล้วเขาอยากลองทำตามดู

ส่วนเด็กที่เขาจ้างให้ทำก็บอกว่า

เด็กเขาก็บอกว่าไม่ได้ล่วงละเมิดถึงขั้น

เหมือนเขาก็ลองทำดูทำตามในคลิป

ก็นึกว่าก็เล่นกันโดนแกล้งกันปกติ

จับหัวกดน้ำแบบเล่นเล่นอย่างเงี้ยลองฟังเสียงเจ้าหน้าที่
รุนแรงตามภาพที่เป็นข่าวนะคะว่ามีการวางแผนปสามเป็นมาเฟียไปจ้างปห้ามาเพื่อให้ข่มขืนน้องปหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะแต่ถามว่ามันมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นจริงหรือเปล่ามันมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นจริงแต่มันไม่ได้เป็นการวาง
แผนโดยโดยใช้กลไกทางสมองและมากมายเป็นการเล่นของเด็กที่จ้างวานกันขึ้นมาด้วยความคึกขนอง
คือมีเด็กคนหนึ่งก็คือมีการจ้างกันขึ้นมาในกลุ่มว่า
อะเล่นให้ทำอย่างนี้สิเดี๋ยวให้เงิน

ก็แบบถ้าเล่นอย่างนี้กันแล้วเดี๋ยวจะให้เงินให้คู่นี้เล่นกัน
แล้วจะให้เงินเป็นลักษณะอย่างนี้มากกว่าค่ะ

อะเดี๋ยวจะให้ตังค์ถ้าถ้าสองคนนี้ทำอย่างนี้กัน

เขาไม่ได้ว่าร่วมอยากจะมีเพศสัมพันธ์หรืออะไรนะคะ
คือเขาเล่นกันเขามองว่าตรงนี้มันเป็นการเล่นกันของของเขานะคะ
มันไม่ได้เป็นอะไรที่ขัดขืน
หรือมีอะไรที่คนนั้นจะมามาทำร้ายอะไรเขาค่ะของผู้ปกครองค่ะของผู้ปกครองของของเด็กเองก็คือไปไปแอบดูไปอาศัยดูนะคะแล้วก็ไปจดจำมา
นี่ค่ะคือถามว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงไหม
เกิดขึ้นจริงแต่เด็กเขาไม่ได้แบบว่าวางแผนมาล่วงละเมิดมาข่มขืน
เขาเรียนแบบคลิปจากโทรศัพท์มือถือ
แล้วเขาคิดว่าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เขาเล่นกัน

คือไปเล่นกันในสิ่งที่มันไม่ควรจะเล่น
ซึ่งจะถามว่าจะโทษเด็กได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมมันก็

คือเด็กก็ไปเห็นมาจากโทรศัพท์แม่
แล้วก็คิดว่าเออแบบนี้เราน่าจะเล่นกันได้บ้าง
แต่น้องผู้หญิงชั้นป๑เขาก็เสียหายไง
อย่างที่บอกว่าคุณหมอตรวจแล้วว่าอวัยวะเพศบวมอักเสบเนี่ยค่ะ
ทีนี้เด็กทั้งหมดที่อยู่ในเหตุการณ์เลยนะคะ
อย่างที่เราเล่าไปเด็กผู้ชายสามคน
ปหนึ่งปสามปห้าเขาก็ร่วมกัน
เด็กผู้หญิงชั้นป๑เป็นผู้เสียหาย
แล้วก็มีเด็กอีกหนึ่งคนก็คือเป็นหลานของคุณยายที่นั่งมอเตอร์ไซค์มากับคุณยายแล้วเห็นเหตุการณ์นะคะ
แล้วคุณยายก็เลยจอดรถมอเตอร์ไซค์วิ่งไปดูเนี่ย
ก็เลยรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยมีเด็กอยู่ในเหตุการณ์นี้ห้าคน
ทีนี้เด็กทั้งหมดทั้งห้าคนนะคะก็ต้องถูกคุ้มครองตามกฎหมาย
ไม่ว่าจะเป็นผู้กระทำหรือผู้ถูกกระทำ
ส่วนเรื่องการดำเนินคดีเนี่ยค่ะตามกฎหมายแล้วก็ต้องมีการดำเนินการตามขั้นตอนทั่วไป
แต่ณตอนนี้เด็กทั้งหมดไม่ได้ถือว่าเป็นผู้กระทำความผิดนะคะ
เดี๋ยวสารท่านจะเป็นผู้พิจารณาว่าจะช่วยเหลืออย่างไรควรจะดำเนินการอย่างไรกับเด็กๆทั้งหมดเหล่านี้
ส่วนความคืบหน้าทางคดีค่ะพนักงานสอบสวนสพกระสังบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการทำสำนวน
จากการสอบปากคำเด็กก็ต้องมีการสอบปากคำผ่านทางสหวิชาชีพนะคะ
ว่าน่าจะมีการสรุปสำนวนแล้วก็ชัดเจนในวันจันทร์ที่จะถึงนี้แล้วล่ะค่ะ
รับเลยว่าพฤติการของเด็กเดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนแต่ก่อน
เขาเล่นกันแบบมันอันตรายโดยเด็กไม่รู้ว่าอันตรายไง
แล้วตัวเด็กเองก็ไม่รู้ว่ามันสมควรหรือไม่สมควรเพราะด้วยความเป็นเด็กเนี่ยค่ะ
เด็กทุกคนตอนนี้พี่ไม่ได้มองแค่ผู้เสียหายกับผู้กระทำผิดแล้ว
กลายเป็นเด็กทุกคนที่เราต้องคุ้มครองเนี่ยเข้ามาอยู่ในกระบวนการคุ้มครองของเรา
ซึ่งเราได้สอบสวนสอบถามเด็กในเบื้องต้นนะคะคุยกับผู้ปกครองในเบื้องต้น
มีการลงเยี่ยมบ้านในเบื้องต้นด้วยว่าเกิดอะไรขึ้นยังไงขึ้น
ก็ ก็ส่วนหนึ่งเนี่ยเด็ก สี่ห้าคนเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่กับยาย
ซึ่งแต่คนก็มีฐานะตามอัตภาพอาจจะในการดูแลเด็กได้ไม่ทั่วถึง
อันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องตามสังคมไม่ทันเพราะเด็กไปไวมาก
เราต้องยอมรับว่ามันเกิดอะไรขึ้นเด็กถึงเรียนรู้ที่จะเป็นอย่างนี้
ในขณะที่พฤติกรรมตามวัยอย่างที่บอกว่าเด็กเริ่มเริ่มสนใจอวัยวะเพศตัวเอง
เริ่มสนใจอวัยวะเพศตรงข้ามแต่ไม่มีผู้ ผู้สอนหรือผู้แนะนำที่ถูกต้องเลยค่ะ
เด็กเขาก็จะเรียนรู้กันเองผิดไปเล่นกันเองผิดอันนี้
อันนี้ที่ต้องฝากเลยค่ะว่าพ่อแม่ผู้ปกครองต้องอยู่ใกล้ชิดดูแลเด็กให้คำแนะนำอันนี้เป็นเป็นสิ่งสำคัญที่ที่สุดแต่ถ้าทำไม่ได้แล้วปล่อยให้เด็กเรียนรู้กันเองเนี่ยปัญหาเหล่านี้จะเกิดขึ้นตามมาแน่นอนค่ะ ตอนนี้ก็คงต้องมีการส่งฟ้องกันไป
ตามตามระบอบของกฎหมายนะคะแต่เรื่องของการรับผิดทางกฎหมายเนี่ย
เด็กในนี้กลุ่มส่วนใหญ่จะมีไม่ถึงสิบขวบเพราะฉะนั้นตามกฎหมายเนี่ย
อายุไม่ถึงสิบขวบเนี่ยเขาจะถือว่าไม่มีความผิดนะคะ
การไม่มีความผิดเนี่ยแต่ก็จะมีการสอบสวนทางอายการทางศาลซึ่งศาลเนี่ยอาจจะสั่งว่า
ให้ศูนย์ที่เกี่ยวข้องกับการพิทักษิตได้ไปดูแลเด็กด้านไหน
ก็จะต้องมีข้อมูลด้วยเช่นเด็กอ่อนนั้นไหนเช่นเด็กยังไม่ได้มีการศึกษา
เพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการเอาผิดโทษกับเด็กกลุ่มนี้คงไม่มี
แต่เขาก็เป็นกระบวนการเยียวยาให้เด็กเนี่ยกลับมาสู่สังคมได้แก้ไขให้ตรงจุด
เพราะฉะนั้นอย่าประมาทนะฮะเรื่องการดูแลลูกหลานนะ
จริงค่ะบางทีเด็กเขาเห็นคลิปครั้งสองครั้งแล้วเด็กเขาจำไง
เขาจดจำสิ่งต่างเหล่านี้แล้วพอไม่มีใครบอกว่า
ถูกหรือผิดดีไม่ดีเด็กเขาก็ไม่รู้เขาก็มีพฤติกรรมเรียนแบบ
นี้สมัยนี้พ่อแม่ผู้ปกครองชอบเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานด้วย
ปล่อยให้อยู่ไปดูไป
บางครั้งเนี่ยแค่เด็กดูคลิปคลิปหนึ่งจะเป็นรีวิวการ์ตูนเป็นหนังหรือว่าเกมอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ท่านเห็นว่าเอ้าลูกเราดูอยู่แต่ท่านไม่ได้ยินเสียง
คิดว่าไม่มีอะไร บางคลิปเนี่ยเขาเรียกว่าภาคนรก เป็น คำศัพท์แบบภาคไม่เพราะพูดคำหยาบเนี่ย เด็กเขาก็ฟังแล้วก็ ซึมซับไป ค่ะ อืม ล จริงแล้วเขา
เขาจำนะเด็กเขาจำได้นะคะ

ในวัยที่ก่อเหตุเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเขายังไม่รู้เรื่องเพศศึกษาหรอก

ต้องไปล่วงละเมิดแต่เขาแค่มีพฤติกรรมลอกเลียนแบบ

เพราะฉะนั้นท่านต้องดูแลให้ทั่วถึงนะครับ

ก็ทราบถึงเหตุการณ์ในครั้งนี้แล้ว
ก็วิเคราะห์ว่ามันสะท้อนถึงปัญหาสังคม
เด็กไม่ได้รับการเลี้ยงดูที่ถูกต้อง
ปล่อยให้อยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตมากเกินไป

สุริยเดลทรีปาตีหรือว่าหมอเดลนะครับ

วิเคราะห์เหตุการณ์ที่ท่านได้ติดตามข่าวเมื่อสักครู่นี้
ให้กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีฟังว่า

เพราะวัยรุ่นเวลาฮอร์โมนเพศหลั่งออกมา
กระตุ้นสมองส่วนอารมณ์ให้ไวต่อสิ่งเหล้า
มากกว่าวัยอื่น สามถึงห้า เท่านะครับ
แต่หากเด็กที่มีพฤติกรรมคล้ายกันแต่อายุน้อยกว่า
อย่างเช่นข่าวที่เกิด ขึ้นอายุ เพียงแค่ไม่ กี่ขวบแล้วเรา จะมั่นใจ ได้ยังไงว่าเรา ทำได้อย่างนั้น
มันก็เกิดจากการเลี้ยงดู
แล้วก็นำมาสู่พฤติกรรมลอกเลียนแบบ
เด็กวัยหกถึงสิบเอ็ดขวบ

ยังไม่รู้รายละเอียดเรื่องเพศศึกษาดีมากพอ
เพราะฉะนั้นแน่นอนเลยว่ากรณีนี้
เคสนี้เนี่ยคุณหมอบอกว่า
เกิดจากพฤติกรรมที่ไปเห็นแล้วก็ลอกเลียนแบบ

ในเด็กผู้หญิงเนี่ยในบ้านเรา

ผู้ชายจะเข้าวัยรุ่นช้ากว่าผู้หญิงสองปี
ก็คือผู้ชายเนี่ยค่าเฉลี่ยของทั้งประเทศอยู่ที่อายุ สิบสอง ปี
ถามว่าปัจจัยนี้เข้ามาเกี่ยวข้องอะไร
เวลาที่ฮอร์โมนเพศหลั่งออกมานั้น
มันจะกระตุ้นสมองส่วนอารมณ์
ให้ไวต่อสิ่งเร้ามากกว่าผู้ใหญ่มาก
เพศที่เวลาอาจจะไปมีเพศสัมพันธ์หรืออะไรต่างๆเหล่านี้
เกิดขึ้นในเวลาที่เด็กก้าวเข้าสู่วัยรุ่น
แต่หากการกระทำใดๆที่เกิดขึ้นคล้ายๆกัน
แต่อายุต่างๆเหล่านี้น้อยกว่าเนี่ย
มันมีอีกประเด็นหนึ่งที่จะต้องมาดูในปัจจัยที่สองเลย

นำมาสู่พฤติกรรมในการลอกเลียนแบบ
มีบ่อยครั้งเลยที่เด็กหลายคนอย่างเช่นอายุน้อยๆ ประถมต้นๆเลย

ไม่ได้มีความปรารถนาที่ต้องการมีเพศสัมพันธ์กันจริงๆจังๆ
แต่เนื่องจากไปดูจากพฤติกรรมลอกเลียนแบบ

หรืออาจจะเจอจากสภาพความเป็นจริงเลยด้วยซ้ำไปเนี่ย
กระบวนการเลี้ยงดูจึงเป็นปัจจัยสำคัญอีกอันหนึ่ง
ที่จะเห็นว่าใครเป็นคนที่เลี้ยงดูบ้าง
ใครเป็นคนที่มีระบบนิเวศที่ล้อมรอบตัวเด็กเอง
หนีไม่พ้นบ้านชุมชนโรงเรียนและเพื่อนกลุ่มเพื่อน
สื่อนี้เข้าได้ทะลุทะลวงมากเลย
ขนาดว่าเราพยายามเหลาความคิดพยายามที่จะสร้างทักษะต่างๆเหล่านี้
บางทีเด็กก็เอาไปใช้ในทางผิดๆเลยด้วยซ้ำไป
ยกตัวอย่างนะเช่นนั่งดูข่าวอยู่
และข่าวเราก็จะเห็นอยู่ว่าบางทีมีฉากอะไรต่างๆที่
ข่มขืนกระทำชำเราแล้วไป ทำร้ายต่อเนื่องกัน
และข่าวแสดงออกมาชัดเจนมาก ภาพชัดเจนมาก
ที่ลูกกำลังนั่งดูอยู่ด้วย แต่ลูกไม่มีวุฒิภาวะ มีฉากบางฉากที่เกิดขึ้นในขณะที่ผู้ใหญ่นั่งดูข่าวไปด้วย
แต่ผู้ใหญ่มีวุฒิภาวะแต่ผู้ใหญ่ไม่เหลาความคิดให้กับลูก
จะพูดอะไรที่จะในการช่วยในการเหลาความคิดได้
ต้องไม่ใช้วิธีการแบบดั้งเดิมแล้วครับ
เช่นว่าอันนี้มันเป็นสิ่งไม่ดีมันชั่วช้าหรือมันอะไรต่างๆ
พวกนี้นี่มันไม่ได้เป็นวิธีการเหลาความคิดเลยครับ
แต่วิธีการในการเหลาความคิดคือการเปิดประเด็น

เขารู้สึกดีหรือไม่ดีเขารู้สึกแย่
การจะรู้สึกแย่เราจะปกป้องเรื่องนี้

เขาคิดอะไรอยู่ฟังเขาครับ
ว่าเขารู้สึกยังไงเขาคิดอย่างไร

เขาจะมีวิธีแก้ปัญหาอย่างไร

เวลาเราได้เห็นวิธีการแก้ปัญหาของเขา

ฝากบอกถึงผู้ปกครองทุกบ้านเลยนะฮะ

มีลูกหลานเนี่ยต้องมอบต้นทุนชีวิตให้ดีกับเขาด้วยนะครับ
ก็คือบ้านไปชุมชนไปโรงเรียนแล้วก็ไปเพื่อน

มีต้นทุนชีวิตที่ดีในทุกสิ่งแวดล้อมที่เขาเจอ

ไปเจอชุมชนไปเจอโรงเรียนไปเจอเพื่อนที่แบบ

ใช่

ใช่เพราะข่าวนี้คือมันหดหูใจจริงคุณภาคภูมินะคะ